ตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีคุณแม่แตงโมแต่งตั้งทนายกฤษณะ
มาดูแลคดีคุณตังโมแต่ว่ามีสามทนายครับ
มองว่าแม่ไอ้แบบนี้เนี่ย ดูแล้วอาจจะแพ้คดีเอาได้นะคุณแม่คุณตังโม
ฉะนั้นสามทนายนี้อาสาเลยจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกฤษณะครับ
เริ่มจากทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก่อนบอกว่า
หลังจากตำรวจออกมาเปิดเผยผลการดำเนินคดีเบื้องต้นว่า
เป็นการประมาทจนทำให้คุณแตงโมตกเรือเสียชีวิต
เรื่องนี้ทนายภัยศาลบอกว่าตำรวจต้องแจ้งข้อหากับผู้ที่ประมาทไป
ส่วนพยานคนอื่นที่ให้การว่าเห็นคุณแตงโมเนี่ยไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
ถ้าหากตำรวจพิจารณาแล้วว่าเป็นการให้การเท็จ
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีฐานให้การเท็จด้วยครับ ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงที่ว่าไอ้คำให้การเนี่ยเราไม่เห็นสำนวนตำรวจ
พยานต่างๆที่ให้การว่าไปฉี่หรืออะไรเนี่ยถ้ามันไม่เป็นตามข้อเท็จจริงเนี่ยก็ถือว่าให้การเท็จแจ้งความเท็จเจ้าที่มีโทษจำคุกแน่นอน แต่ส่วนจำเลยไม่เป็นไรนะจำเลยจะให้การแบบไหนก็ได้ พยานทั้งหลายเนี่ยแหละอาจจะโดนอีกข้อหา

แต่อันนี้ผมไม่ยืนยันนะต้องไปดูก่อน
ว่าในสำนวนเนี่ยเขาให้การแบบไหน
แต่ที่เราเห็นในสื่อที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกไปฉี่อะไรอย่างนี้
ถ้ามันไม่สอดคล้องกับข้อได้จริงที่ตำรวจแถลง

ถัดมาครับทนายเดชา อืม
นายเดชาเนี่ยนั่งอยู่กับทนายกฤษณะในรายการใช่ไหมฮะ

และทนายเดชาที่เป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ก็บอกว่าตอนนี้รับเป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกฤษณะ
เพราะคิดว่าทนายกฤษณะน่าจะยังประสบการณ์ไม่พอ
กับคดีที่มันมีความซับซ้อนแบบนี้ครับ

ส่วนทิศทางของคดีถ้าหากตำรวจสรุปสำนวนออกมาว่า

ทนายเดชามองว่าฝั่งแม่จิ๋ม

ใช่ครับเพราะว่าทั้งห้าคนยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุทั้งหมด
ส่วนคุณโรเบิร์ตก็ยอมรับแค่ว่าขับเรือเฉย
แต่ไม่ได้ยอมรับเรื่องว่าขับจนเรือกระชาก
ขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่นี่

โรเบิร์ตรับสารภาพหรือเปล่าว่าเป็นมือใหม่หัดขับเรือ

จังหวะที่ขอขับเนี่ยเรือกระชากคือขับความเร็วด้วยแปดน็อตเนี่ย
แล้วพอเรือกระชากคุณแตงโมพลัดตกลงไปในเรือ

คือข้อมูลนี้เราได้มาจากปากของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
คนตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ
แต่ปรากฏว่าคนที่มาบอกว่า
ไม่ใช่โรเบิร์ตไม่ได้ให้คำสัมภาษณ์แบบนั้น

ก็เลยงงว่าสรุปแล้วโรเบิร์ตยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับกันแน่
โศกบอกอย่างหัวหน้าบอกอย่าง

เออแล้วทางทิศทางทางคดีนะครับ
เรื่องนี้ทนายเดชาเนี่ยก็ยังคาใจอยู่ว่า

มันแสดงให้เห็นว่าเอ้านี่พวกคุณคิดจะช่วยจริงจังมั้ยเนี่ย เออหรือไม่ได้คิดจะช่วยจริงๆ
รวมทั้งคำให้การของพยานก็วกไปวนมาครับ
รับเป็นที่ปรึกษาให้น้องเขาเพราะว่าเขายังมีประสบการณ์น้อยนะแล้วเรื่องมันมีแต่คนโกหกคดีนี้นะสลับซับซ้อน นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะช่วยให้คำแนะนำครับ นะครับอยู่เบื้องหลังคดีนี้มันก็จะออกมาลักษณะเป็นอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นคดีเนี่ยมันก็มีโอกาสแพ้คดีสูง นะครับถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปหาพยานหลักฐานหรือประเด็นอะไรที่มันยังไม่ชัดเจน
เช่น นะผู้ต้องหายอมรับว่าขับเรือแต่แต่ไม่ได้ยอมรับว่า
ทำให้แตงโมตกน้ำตายนะ นะมันก็
มันก็ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผมและผล
ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าตำรวจได้สอบไว้แน่นแค่ไหน

ส่วนตรงไหนมันไม่แน่นอย่างเช่นหมอพรทิพย์เนี้ย

ก็ต้องให้น้องไปบอกพนักงานสอบสวนให้เรียกมาเป็นพยานสอบเพิ่ม
ส่วนทนายคนสุดท้ายครับทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มนั่นเอง
ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้บัญชาการภาคหนึ่งเลยนะ
ถามแม่ยังให้คุณกฤษณะไปถามแม่ก่อนว่าแม่เอาหรือเปล่า
แม่เอาคนเดียวเลยคือทนายกฤษณะ
แต่ที่เหลือก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นที่ปรึกษาให้
ทนายตั้มไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นที่อยากให้เจ้าหน้าที่ไปสอบสวนเพิ่มเติมครับ
แล้วก็บอกถึงทิศทางคดีว่ามันมีแนวโน้มสูงเลยที่จะสรุปเป็นเรื่องการประมาท
แต่ส่วนตัวเองเนี่ยสงสัยหลายอย่างซึ่งก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไว้แล้วครับ
ถึงแม้ว่านะถึงแม้ว่าทนายตั้มยอมรับว่าตนเองไม่ใช่ทนายของคุณแม่ก็ตาม
แต่จะทำในฐานะคนสนิทของคุณ แตงโมครับ ไม่ให้อภัยร้อย เปอร์เซ็นต์

คงจะมีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรนะคงจะเอาทุกอย่างนะ
เห็นเห็นท่านบอกแบบนี้ว่าพยานหลักฐานที่สำคัญให้ส่งไปได้เลย
ว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็อยากจะทำให้มันรอบครอบที่สุดนะครับ
ก็ดีแล้วครับเหมาะกันครับเหมาะกับคุณแม่นะครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนสุภาพ
คุณแม่ก็เป็นคนน่ารักก็เลยเหมาะกัน นะครับ
ผมเป็นคนที่แต่งตัวไม่ดีหน้าตาไม่ดีนะครับ

ดูดิเสียงเนี่ยดูดิพูดไม่เพราะก็ไม่เหมาะคุณแม่หรอก

คือผมเนี่ยไม่ได้ไปไปทำอะไรลูกสาวของคุณแม่นะ

กลับกันนะครับ คนที่แม่รับเป็นลูกใหม่ที่แม่ให้อภัยเนี่ยนะคนนี้นี่แม่น่าจะโกรธกว่าผมนะ อืมด้วยความเคารพนะคะคุณแม่แล้วก็คุณกฤษณะอันนี้คุณกฤษณะไม่ได้เราไม่ได้ดูถูกนะคะแต่ว่าคือคุณแม่ถ้าเกิดว่าคุณแม่จะสู้เพื่อลูกสาวจริงเนี่ย ครับ
การแต่งตั้งทนายความที่แบบมือใหม่มากๆเพิ่งได้ตั๋วว่าความเมื่อปีหกสามอันนี้ปีหกห้า สองปีแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาเป็นมีจ้างทนายความที่แบบโอ้โห เขี้ยวลักดินเนี่ยมาสู้กันต่อให้ทีมอเวนเจอร์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาก็จริงแต่ว่าเวลาอยู่หน้าบัลลังก์เนี่ยคนที่ไป
ว่าความรู้คนที่ไปซักค้านคือคุณกิจสนะ
ที่ปรึกษาจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณกฤษณะต้องไปซักค้าน
หรือต้องไปแบบดีเบตกันกับทนายอีกฝั่งหนึ่ง
เอาอยู่ไหมเอาไหวไหม อืมครับ
ใช่ไหมคะ แต่เห็นคุณแม่บอกมีผู้ใหญ่แนะนำมาให้นี่
ก็อาจจะเก่งก็ได้นะฮะทนายกฤษณะ